เกิดเหตุเนี่ยกลางถนนเลยนะคะ
ถือมีดอย่างยาวเลยลงมาเลยอะ

นี่ครับทำร้ายผมก่อนนะครับผม

เดี๋ยวไปเจอโรงพักครับ เดี๋ยวไปเจอโรงพักครับผม

เนี่ยค่ะก็ เก็บมีดเดินขึ้นรถไปเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์อันนี้คือหลังจากเกิดเรื่องไปแล้วนะคะ
นี่คือรายเดอร์นะรถคันนี้ใช่รายเดอร์ก็คือคู่กรณี
รถกระบะก็คือคู่กรณีกันเนี่ยนะทีนี้พอ
รถกระบะเขาเก็บมีดเดินขึ้นรถกลับไปเนี่ยรายเดอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความนะ
เพราะว่าคู่กรณีทำร้ายเขาก่อนจนโทรศัพท์หน้ารถแตก
แล้วก็เป็นการใช้อาวุธมีดมาข่มขู่ด้วยคลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รี
พาสามก็นำมาโพสต์พร้อมข้อความหัวร้อนกันจังบนถนน พี่จะลงมาทำร้ายถือมีดมาข่มขู่คุกคามไม่ได้
ฝากตามเบาะแสบุคคลในคลิปใครพบเจอบอกด้วย
ตอนนี้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนที่สมุทรปราการนะคะ
นายนพรัตนทัพทีมหนุ่มรายเดอร์เจ้าของคลิปเขาเล่าบอกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมก็คือเมื่อวาน
เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งของให้ลูกค้าอยู่ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์ช้างสามเสียนนี่แหละ
ทีนี้มาถึงจุดที่มีสัญญาณไฟจราจรขึ้นไฟแดงอยู่เขาก็เลยจอดรอสัญญาณไฟ
ระหว่างนั้นรถกระบะคู่กรณีขับมาจอดด้านหลังแล้วลงมาต่อว่าหาว่าไปขี่รถตัดหน้าเขา
รถกระบะบอกว่ารายเดอร์ไปขี่ตัดหน้าเขา แล้วก็มีการต่อว่าใช่ใช่ นี่ไงสภาพเสื้อนี่น่าจะโดน
มีการต่อว่ากันนะคะตัวของรายเดอร์ปฏิเสธแต่คู่กรณีไม่ฟังค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้พอลุกขึ้นมาได้เขาก็เลยจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไง
แล้วตะโกนบอกคู่กรณีว่าไปเจอกันที่โรงพัก
ระหว่างนั้นเนี่ยคู่กรณีเดินกลับไปที่รถค่ะ
ไม่ได้กลับไปเพื่อจะแยกไปเขาไปหยิบมีดออกมา
มีดยาวเลยทำท่าเหมือนจะเข้ามาฟันอะ เออ เนี่ยเนี่ย
แต่ทีนี้ตอนนี้คือมีคนเห็นเหตุการณ์จำนวนมาก
รวมถึงยังมีรายเดอร์ที่ขี่มาผ่านมาเนี่ยตะโกนห้าม
คู่กรณีก็เลยหันไปหาทำท่าจะเข้าไปทำร้ายอีกคนนึงด้วย
ก่อนที่รายเดอร์คนที่มาห้ามก็ต้องเลี่ยงหนีไปนะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายเล่าหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดดูกล้องมาผมก็ยอมที่จะขอโทษ
แต่นี่มาใส่อารมณ์กับผม แล้วลงมาผลักผลักผลักผลัก
แล้วก็เหวี่ยงผมเข้าป่า นั่นแหละแล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายผม
แล้วก็เล่นทางโทรตรงโทรศัพท์แตกหมดเลยพี่ซัดตรงนั้นเลยเขาซัดผมเลย
พอผมบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพักกันนะ อืม
เขาก็ซัดผมยาวเลย อย่างไรก็ตามต้องบอกก่อน
คุณผู้ชม ค่ะนี่คือเราฟัง ข้อมูลจากทางด้านไรเดอร์ฝ่ายเดียวบีเสียหายอะไรบ้างมีครับ
เพราะว่าเรายังติดต่อคนขับรถกระบะคู่กรณีไม่ได้นะคะ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยเพราะว่าเราไม่รู้จริงว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าคลิปอะ
คือมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากนี้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรปราการต้องเรียกคู่กรณีทั้งสองมาสอบปากคำกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นตามที่น้องรายเดอร์บอกเนี่ยพี่ที่อยู่ในคลิปอะ
พี่ถือมีดพี่ต้องออกมาชี้แจงแล้วนะเพราะตอนนี้รายเดอร์เขาไปแจ้งความไง
ใช่ เออเพราะเขาถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
ออกมาชี้แจงหน่อยก็ได้ค่ะ มาดูเรื่องของคน